ส่วนเหตุการณ์นี้พ่อฆ่าลูกค่ะสลับกันนะคะ
อันนี้พ่อฆ่าลูกที่อุบลราชธานี ครับ
เมื่อช่วงสายสายตำรวจสพม่วงสามสิบได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตสภาพศพคือนั่งพิงรถตู้
ก็คือรถตู้ของตัวเองนี่แหละเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ลูกชายเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ด พ่อที่ก่อเหตุอายุเจ็ดสิบสอง
แล้วพ่อพยายามจะหนีแต่สุดท้ายโดนจับ
ประเด็นคือทีมข่าวได้ไปคุยกับลูกสะพ้ายนะคะก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าอาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่าตัวพ่อเนี่ยไม่ชอบเธอ
อ่าเคยทะเลาะกันจนตัวลูกชายที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
ให้เธอไปอยู่ในกระท่อมไปอยู่อีกที่หนึ่ง
แต่สุดท้ายเธอท้องก็เลยบอกอะงั้นกลับมาอยู่บ้านด้วยกัน
กลายเป็นยิ่งทะเลาะกันพ่อลูกแล้วพ่อเป็นคนขี้โมโหโมโหร้าย
ครับ ทำร้ายลูกจนเสียชีวิตแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะหน้าบ้านเลขที่หนึ่งสองเก้า
บ้านม่วงหมู่สิบตำบลม่วงอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะริมถนนลูกรังหน้าบ้าน
พบศพของผู้เสียชีวิตคือนายเดทนาอายุห้าสิบเอ็ดปีก็เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละค่ะ
นั่งเสียชีวิตคือพิงรถอยู่เป็นรถของเขาอะนะคะ
ทะเบียนนหนูกไก่สองสี่หนึ่งเก้านครราชศรีมา ถูกแทงที่หน้าอกขวาหนึ่งแผล
เสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะแล้วคนก่อเหตุก็คือพ่อเนี่ยนะคะ
เอาของแข็งทุบรถด้วยนะ กระจกหน้ากระจกหลังเนี่ยโอ้โหแตกหมดเลย
พ่อที่เป็นคนก่อเหตุชื่อว่านายธนกิจนะคะ นายธนกิจอายุเจ็ดสิบสอง ครับ
แล้วก็เนี่ยพยายามจะหนีแต่สุดท้ายโดนจับพอถูกจับปุ๊บ
เขาก็บอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรตอนนี้อืมนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือลูกสะพ้ายของคนก่อเหตุ
ชื่อว่านางสาวมุกดาอายุสามสิบห้าค่ะเธอบอกว่าคือตอนเกิดเหตุเนี่ย
มันไม่มีใครเห็นมีชาวบ้านมาเห็นว่านายเดทนา
เสียชีวิตพิงรถอยู่แบบนั้นก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีใครเห็นจริงพ่อลูกเขาอยู่กันสองคน
ครับ เธอให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้
ตัวนายเดทนาผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะอยู่กรุงเทพขายของออนไลน์
แต่สุดท้ายช่วงโควิดสิบเก้าก็กลับมาอยู่ที่อุบล
มาซื้อบ้านทำสวนเลี้ยงหมูแล้วก็ไปรับพ่อมาอยู่ด้วยกัน
ซึ่งมารับไปรับพ่อมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงพ่อนะ
คือพ่อไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งเป็นห่วงสงสารพ่อ
รับพ่อมาอยู่ด้วยแต่ปัญหาคือพ่อเป็นคนโมโหร้ายมากค่ะ
สองสามเดือนก่อนพ่อเนี่ยทะเลาะกับลูกชาย
เพราะไม่ชอบลูกสะพ้ายที่อยู่บ้านเดียวกันถึงขั้นเคยขู่ฆ่าลูกสะพ้ายหลายรอบมาก
ลูกชายก็เลยตัดสินใจพาภรรยาของตัวเองเนี่ย
ไปอยู่ที่กระท่อมห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตรตัดปัญหา
แต่ภรรยาท้องท้องได้สามเดือนนะคะ
ตัวนายเดทนาก็บอกว่าโอ้โหภรรยาท้องแบบนี้กลับมาอยู่บ้านดีกว่า
จะได้สะดวกตอนท้องตอนอะไรจะได้ดูแลกันได้สะดวก
แต่กลายเป็นว่าพ่อไม่พอใจ
เธอบอกว่าเธอคาดว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
พ่อของผู้ตายก็คงจะโมโหนี่แหละที่ให้ลูกสะพ้ายกลับมาอยู่ในบ้าน
ก็เลยทะเลาะกัน พ่อน่าจะหยิบท่อนเหล็ก ฟาดลูกอะค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าทะเลาะกันจนแบบตัวพ่อเองก็เอามีดแทงเขาที่หน้าอกลูกเลย
คือลูกพยายามจะหนีนะคะที่ไปเสียชีวิตอยู่ข้างรถเนี่ย
เหมือนกับว่าลูกเองโดนแทงแล้วก็พยายามจะหนี
แล้วสุดท้ายนี่ก็ไปนั่งพิงรถเสียชีวิตค่ะ
ตัวลูกสะพ้ายซึ่งก็คือภรรยาของผู้ตายเนี่ย
บอกเลยว่าอยากถามพ่อสามีนะ ว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้
นี่เขาลูกพ่อนะ ลูกชายพ่อแท้นะไม่ใช่คนอื่น
คอ เขาไล่ไล่หนูออกจากบ้านเขาก็บอกว่ามึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเข้าบ้านมามึง
ถ้ากูเห็นหน้ามึงกูจะเอามีดไล่ฟันมึง
ตั้งแต่นั้นมาหนูก็ไม่ได้เข้าบ้านมาอีกเลย
แต่แฟนก็มีมาบ้านเอาคงเอาของบ้างค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ย้ายของออกไปหมด

เห็นบอกว่าแฟนเราเนี่ยจะเข้าไปคุยว่าจะเอาเรากลับเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูท้อง ได้ประมาณสามเดือน
ถ้าเกิดหนูคลอดมาเขาก็ไม่อยากให้หนูอยู่ในไร่อยากให้อยู่บ้าน
ก่อนก่อนที่ว่าจะมีเรื่องก็ก่อนที่หนูจะไปอยู่ในไร่ก็
เขาบอกว่าเขาจะฆ่าทั้งผัวทั้งเมียเขาบอกเขายอมติดคุก
ฝากบอกว่าทำไมต้องทำกันแบบนี้ เขาก็เป็นลูกพ่อนะ
เขาไม่ใช่คนอื่นคนไกล เขาเป็นลูกพ่อ พ่อยังทำได้ลงคอ
คุณผู้ชมคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนายกระโยธร
บอกว่าก็พอรู้เรื่องว่าพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันตลอดนะคะ
ตัวผู้ตายเนี่ยมาซื้อบ้านจริงแล้วที่มาซื้อบ้านก็คือ
อยากให้พ่ออยากให้ภรรยามาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
แต่ว่าพ่อเนี่ยไม่ชอบลูกสะพ้ายเลยเพื่อนบอกเพื่อนก็รู้
ก่อนเกิดเหตุสองสามวันตัวผู้เสียชีวิตนะคะไปปรึกษา
บอกว่าเนี่ยจะไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วนะให้มันตัดไปเลย
พ่อจะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับภรรยาเขา
ภรรยาเขาท้องอยู่ด้วยนี่นะคะอันนี้เพื่อนของผู้ตายบอก
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ค่ะ
ไม่ถูกกับ ลูกสะใภ้นะครับหมายถึงว่า เขามีปากเสียงกับลูกสะใภ้
ด่าลูกสะใภ้มั่งอะไรมั่งนะครับแล้วก็ ที่ผมได้ยินมาก็คือ
เขาเคยอาฆาต ว่าจะแทงให้ตายทั้งสองคน เมื่อ เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
คนตายก็บ่นอยู่ว่าจะ พยายามจะให้ให้พ่อไปอยู่ที่อื่น

ไม่ถูกกันมา หลายเดือนแล้วนะครับ นะแล้วก็
ก็จะให้พ่อไปอยู่ที่อื่น แล้วก็จะไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วให้เขามาตัด
เพราะว่าตัวเองนี่ตัวเองซื้อบ้านไว้เนี่ย
กายว่าจะอยู่กับพ่อกับแม่เอ้ย อยู่กับพ่อกับแฟน
แต่พ่อกับแฟนก็ไม่ลงรอยกัน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์นี่ฮะบ้านหลังนี้นะฮะ
ที่ลูกชายซื้อแล้วก็ให้พ่อมาอยู่ด้วยนะครับ
วันนี้ไม่มีใครอยู่นะครับเพราะว่าตัวของผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย
ธนกิจเนี่ยตำรวจ คุมตัวไปสอบปากคำที่สพม่วงสามสิบนะครับ
นี่ฮะบ้านอยู่กลางสวนนะบ้านหลังนี้อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยสองร้อยเมตรนะครับ
มีบ้านกลางสวนที่ว่าเขาเคยให้ภรรยามาอยู่อะค่ะนะฮะ
ก็ไม่มีใครอยู่เหมือนกันนะครับลักษณะเป็นเพลิงนะครับ
ไม่มีเตียงนอนด้วยนะมีพวกที่นอนหมอนมุ้งอะ
นี่ฮะ ผู้ตายเขาเลยประมาณว่าโอ้โหนี่ คือภรรยาท้องแล้วก็พากลับมาอยู่บ้านดีกว่า
นี่ฮะด้านนอกก็จะมีรถตู้สีน้ำเงินจอดอยู่นะครับ
มีหมาสามตัวมีแมวตัวหนึ่งด้วยแถวนี้นะฮะ
คุณกิติศักดิ์นี่ฮะตรงนี้ที่ไปตรวจสอบตรงบ้านหลังนี้นะครับ
อยู่ใกล้ใกล้บ้านหลังของบ้านปูนหลังใหญ่นะฮะ
คุณกิติศักดิ์ไปที่สพม่วงสามสิบนะครับ
หลังจากที่นายธนกิจผู้เป็นพ่อให้ปากคำกับตำรวจเสร็จเรียบร้อย
ก็เลยได้สอบถามกันนะครับช่วงที่เดินมาแล้วเจอกันพอดีนะครับ
คือตัวนายธนกิจเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าลูกตัวเอง
ทำไปเพราะว่าถูกลูกชายเนี่ยมาตีใส่ก่อน ก็เลยโมโห
แล้วตัวเองก็มีปัญหากับครอบครัวของลูกชายด้วย
อันนี้เขาอ้างนะเขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ย ฟังภรรยามากเกินไป
ถึงขั้นตอนหลังเนี่ยไม่คุยกับพ่อเลย
ก็ไม่ไม่อะไรก็ทะเลาะกันทะเลาะกันหน่อยวิวาทกัน
มีปัญหากันมานานยังครับคุณลุง
ไม่นานนะเพราะว่าเขา เชื่อเมียเขามาก

ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับลุง

โอ้โหนี่ฮะแล้วก็เข้าห้องไปสอบปากคำต่อ
ลุงแกบอกก็ทะเลาะกันนิดหน่อยโอ้โหไม่นิดหน่อยแล้วลุง

ใช่เขาบอกเขาไม่ตั้งใจแต่ก็แทงลูกชายอะนะ
แต่มุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ
เนี่ยเขาบอกแบบนี้เหมือนกับลูกชายเอาเหล็กฟาดเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหเอามีดแทงใส่
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ภูมิกับการสพม่วงสามสิบพันตำรวจเอกขนองฤทธิ์ดาราชนะครับ
ท่านบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้าวันนี้
เท่าที่สอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็พยานแวดล้อม
เช้าวันนี้นายเดทนาผู้เป็นลูกขับรถตู้มาหาพ่อที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วคุยกันเรื่องจะขอพาภรรยาที่อาศัยอยู่ที่เพลิงที่สวนเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้าน
แต่ตกลงกันไม่ได้ คือภรรยาเขาท้องใช่ไหม

ก็มีปากเสียงกันมีการผลักอกกันไปมา
ก่อนที่ฝ่ายลูกชายจะเอาท่อนเหล็กตีใส่พ่อ
พ่อก็เลยเอามีดปอกผลไม้แทงใส่เข้าไปที่หน้าอกของลูกนะครับ
ลูกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เสียชีวิต
ส่วนตัวพ่อเนี่ยพอแทงลูกแล้วขับรถหลบหนีไปนะครับ
แล้วโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า ให้มาช่วยลูกที่ถูกแทงอยู่
ระหว่างนั้นตัวของลูกชายเนี่ยก็พยายามกระเสือกกระสนไปที่รถตู้ที่จอดอยู่
อาจจะตั้งใจจะขับรถไปหาคนช่วยเหลือนะ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตก่อนนะครับ
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ฮะตรงข้างล้อรถตรงนี้นะครับ
ตอนนี้สพม่วงสามสิบแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายธนกิจผู้เป็นพ่อเนี่ย
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
โอ้โห แล้วยังมีลูกในท้องของฝ่ายของภรรยาของผู้ตายเขานะ
ซึ่งก็คือหลานของของลุงที่แกไปแทงลูกตายเนี่ย
ค่ะ อ่าเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ